ให้คุณผู้ชมดูคลิปจากโลกโซเชียลมีเดียที่เขาแชร์
ให้พากันตามหามนุษย์ป้าจอมฉก
ขี่รถจักรยานยนต์เน้นที่บริเวณตลาด
ไปดูซิใครเผลอวางอะไรที่ตระก้าหน้ารถหรือเปล่า
ค่ะ ดูดีขอยืมหน่อย

แล้วเขาบอกว่าก่อเหตุหลายที่แล้ว
เขาก็เลยมาลงในโลกโซเชียลมีเดียอยากให้คุณผู้ชมดูแล้ว

หรือว่าใครที่ดูแล้วและเห็นมีกล้องวงจรปิดมุมอื่น

นี่ทีแรกดิฉันคิดว่าเขาจะจอดเห็นวนอยู่หลายรอบเหลือเกิน

สายตานี่คือส่องไปที่ตะก้าหน้ารถมอเตอร์ไซคันอื่น
พอเห็นเขามีของอะไรก็หยิบมาใส่ตะก้าหน้ารถของตัวเองเนี่ย
ช้อปปิ้งแต่ ไม่ได้จ่ายเงินคุณ

เดินไปช็อปที่ตลาดสิแต่เนี่ยมาฉวยเอาอะ
เข้าตลาดก็เสียเงินไงคุณอย่างนี้มันได้ฟรี
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะนี่เป็นคุณป้ามนุษย์ป้า
จอมโฉกที่เขาแชร์คลิปในโลกโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ
อ้าวลักษณะเป็นแบบนี้วัยกลางคนร่างใหญ่
หมวกกันน็อกลายแถบแดงขาว
คือวิธีการของเขาก็คือจะขี่รถจักรยานยนต์ไปมา
อยู่แถวหน้าตลาดช้อยถนนเบนจมะบางปูตำบลนาไซ
ในเขตเมืองนครศรีธรรมราชวนไปวนมา
จังหวะที่ปลอดคนยื่นมือไปมือยื่นมือยาว
หยิบของที่วางอยู่ตระก้าหน้ารถของคันอื่น
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าอุไรวันชัยพงศ์
เอามาโพสต์ไว้ข้อความระบุว่าเตือนภัยสังคม

คนที่มันตั้งใจจะเอาของคนอื่นมันทำได้ทุกอย่าง
เป็นญาติใครเป็นแม่ใคร
แลลักษณะเอานะแลนี่แปลว่าดูเอานะนะคะ
ครั้งนี้มองไม่ออกว่าเป็นใครถือว่าเป็นโชคของคุณ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเย็นยี่สิบห้าธันวาคมนะคะ

แล้วก็วางกล่องพัสดุที่เพิ่งสั่งออนไลน์มา ยังไม่ได้แกะเลย เอาไว้ที่ที่พักเท้าของรถ จากนั้นเข้าไปในตลาดค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวไม่มีใครมาเอาหรอกกล่องพัสดุแบบนี้
กลับมากล่องพัสดุสินค้าออนไลน์ที่สั่งมา
มันหายไปค่ะก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดที่น่าจะมองเห็นเหตุการณ์ เจอเลยค่ะ ค่ะ
คนร้ายตามคลิปเลยซึ่งหลังจากที่ได้คลิปนี้เอาไปโพสต์
แล้วพอโพสต์ก็มีคนแชร์ปรากฏว่ามีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ
บอกว่าฉันเป็นหนึ่งคนที่เคยถูกผู้หญิงคนนี้
ขโมยข้าวเหนียวไก่ทอดไปจากหน้าร้านเกมเมื่อวันที่เก้าธันวาคม

น้องน่าจะอยู่ประมาณมัธยมปลาย
คือน้องเขาไปเล่นเกมแล้วก็วางข้าวเหนียวไก่ไว้ที่หน้ารถ

เขาจะเอากลับบ้านไปให้น้องกินด้วย

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ